ฟิศไทยรัฐทีวีของเรานี่ก็กรี๊ดกันสุดคอเหมือนกัน
พอประกาศชื่อลีโอนาโดโอ้โหกรี๊ดกันเลย
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลเก็บตกเล็กน้อยไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีสีสันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
เกิดขึ้นบนเวทีประกาศรางวัลออสการ์
เริ่มจากพิธีกรผิวสีคริสร็อกนะคะเขามีหยิกแกมหยอกเบาๆกับปมออสการ์
ในเรื่องของออสการ์โซไวท์นะคะ
ครอบครัวสมิธแบบขำๆว่าแม่ไม่มาร่วมงานเพราะว่าไม่มีชื่อเข้าชิงอะสิ

ก็แบบเหมือนแบบรางวัลสำหรับคนผิวขาวอะไรอย่างนี้
แล้วก็อีกหนึ่งดาวเด่นนะคะที่กลายเป็นที่รักของแฟนทั่วโลกทันทีเลย

เจ้าหนูน้อยตัวนี้ เจ้าหนูน้อยคนนี้เออ
จาคอปเทมเบลค่ะนักแสดงรุ่นจิ๋วจากรูม
คนนี้เขาฝีไม้ลายมือทางการแสดงไม่ธรรมดานะ
นอกจากจะถูกยกให้เป็นผู้ประกาศรางวัลที่น่ารักที่สุดของงานอีกด้วยนั่นเอง
หลายคนบอกว่าแหมจะน่าจะให้เขาอีกสักรางวัลหนึ่งด้วยเหมือนกัน
นอกจากนี้ก็ยังมีโชว์เด็ดของสองศิลปินฮอตอย่างแซมสมิธ
เพราะว่าทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็มีชื่อเข้าชิงในสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
พ่ายกลับบ้านไปให้กับแซมสมิทในที่สุดนั่นเองค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคุณผู้ชมก็คือภาพประทับใจของแฟนหนังรุ่นเดอะอย่างไททานิก
นี่คู่จิ้นคู่จิ้นรุ่นใหญ่นะคะตั้งแต่กี่ปีมาแล้วล่ะไททานิค

วงคู่ออกงานกันในรอบหลายปีแล้วก็ยังมาในชุดที่ดูแล้วแหม่เหมือนนัดกันมานะฮะ
ก็เลยทำเอาต่อมจิ้นแฟนหนังเนี่ยกระเจิงไปตามกันนั่นเองนะคะ